คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยนะครับเราเริ่มต้นด้วยคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะฮะเกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ค่ะแม่แต่ว่าคำสารภาพของผู้ต้องหาที่จับได้แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันฟังไม่ขึ้นจริงนะไปฆ่าแล้วก็ตัดคอสองสามีภรรยาอ้างว่าคือแค้นเขาที่เขาชอบมาต่อว่ากันนักกระแห
คือฝ่ายสามีนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ที่ก่อเหตุ ชื่อว่านายอรุณธรนิ่มนวล นะชื่อเล่นชื่อในเมียก เขามีฉายานะฮะเมียกห้วยนาง อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เพราะว่าบ้านอยู่แถวตำบลห้วยนางบ้านหลังเกิดเหตุอยู่ที่บ้านห้วยนางใต้
ตะบนห้วยนางอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนี่ฮะจับตัวได้แล้วนะครับ
เมียกห้วยนางนายคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับอาวุธที่ใช้คือมีดพระกับมีดปลายแหลม
ใช้สองเล่มนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ที่เสียชีวิตทั้งสองศพเนี่ย
ฝ่ายสามีคือนายสุพรรณแก้วเกื้อ ชื่อเล่นชื่อเอียดอายุห้าสิบเก้าปี
นี่นะฮะ คือนายสุพรรณเนี่ยถูกแทงเข้าชายโครงซ้ายหนึ่งแผล
กับด้านขวาอีกหนึ่งแผล แล้วถูกมีดพระของในเมียก
เอามาฟันจนคอเนี่ยขาดออกจากบ่าฮะ
ศีรษะนี่หลุดออกจากร่าง ตอนนั้น นายสุพรรณหรือว่าลุงเอียด
แกกำลังทำธุระอยู่ในห้องน้ำในบ้านค่ะส่วนภรรยาของลุงเอียด
มีอาชีพขายน้ำอ้อย คือป้าหญิงเนี่ยยืนทำอาหารอยู่นอกบ้าน
เป็นครัวอยู่นอกตัวบ้านตรงนี้ฮะ ก็ถูกฟันจนคอขาดเหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ ในเมียก หลังจากก่อเหตุหลบ
หนีกลับไปอยู่ที่บ้านของตัวเอง แล้วตำรวจตามไปจับกลุ่มตัว
จนได้นะครับทุกผู้ชมครับ จับได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะฮะตอน
ค่ำเนี่ยหลังจากที่ไปเจอศพนะครับก็ไปจับจนได้สพห้วยยอ
จังหวัดตรังนะครับคุมตัวได้เรียบร้อย นี่ฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับทำไม
ต้องมาทำร้ายอะไรกันขนาดนี้คือระหว่างที่คุมตัวได้เนี่ย
พาขึ้นรถกระบะจะพาไปโรงพักก็ไม่ได้ตอบอะไรเลยนะครับ
คือนักข่าวก็พยายามสอบถามนะถึงมูลเหตุสาเหตุต่างเขา

คือเราก็พยายามถามว่าเห็นพ่อบอกว่าเอาน้ำมาให้กิน
เอาข้าวมาให้ได้กินบ้างไหมเขาก็ไม่ตอบนะฮะ วันนี้ตำรวจคุมตัว
ในเมียกมาที่บ้านของผู้ตายนะครับทุกผู้ชมครับ เพื่อมาทำ
แผนประกอบคำรับสารภาพ นี่คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราก็
พยายามไปถามอีก แต่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขานะ นะ ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่ว่าหลักฐานมันก็ชัดนั่นแหละนะครับ
เรื่องของสภาพศพต่างแล้วก็การลงมือก่อเหตุเนี่ยฮะ
เมียกห้วยนางนะครับ ตำรวจพาไปทำแผนที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
บ้านของลุงเอียดหรือว่านายสุพรรณ กับภรรยาคือป้าหญิงหรือว่านางเพ็ญนภา
อยู่ในสวนปามนะฮะ จะค่อนข้างไกลหน่อย
ห่างจากวัดที่ตั้งศพอยู่สักเจ็ดกิโลได้
คือญาติของผู้ตายเนี่ยเขาก็ทราบแล้วว่าตำรวจจะพามาทำแผน
แต่เขาบอกว่าเขาทนดูไม่ได้จริงไม่มาดูการทำแผนเลยนะ
หนึ่งก็คือเขาไม่อยากเห็นภาพที่มันโหดร้ายเหลือเกิน
กับสองก็แม่กลัวจะอดใจไม่ไหว นะฮะ
จุดแรกที่ไปทำแผนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่ไปเนี่ยข้างบ้านเนี่ยยังมีกองเลือดอยู่เลยนะฮะ
เพราะว่ามีทั้งหนึ่งศพข้างบ้านตรงนี้นี่จุดที่เขาทำครัว
คือตามต่างจังหวัดเนี่ยทำครัวเขาจะทำจุดนอกบ้าน
แล้วด้านในเนี่ยจะมีอีกนะฮะจุดนี้ฝ่ายภรรยาเนี่ยถูกฟันคอเลือดยังกองอยู่เลย
แล้วก็ด้านในนี่เป็นห้องน้ำในตัวบ้าน
เริ่มจากในเมียกจอดจักรยานยนต์ถือมีดสั้นกับมีดพระเข้าไปในบ้าน นะ
เข้ามาจากทางหลังบ้านนะครับเป็นจุดที่เป็นครัว
คือก่อนที่จะเข้ามาในบ้านเนี่ย ตรงจุดทำครัวด้านหลังบ้านเนี่ย
เมียกเนี่ยบอกว่าเห็นนางเพ็ญนภาฝ่ายภรรยา เขากำลังทอดปลาเค็มอยู่
จังหวะนั้นไปบีบคอเขาแล้วก็ผลักเขาจนล้มลง
เขาก็ฟุบหมดสติอยู่ที่ด้านหลังบ้าน
แล้วก็เข้าไปในบ้าน ไปที่ห้องน้ำที่นายสุพรรณฝ่ายสามี
กำลังนั่งทำธุระส่วนตัวอยู่ พอบุกเข้าไปถึงในห้องน้ำ
ใช้มีดแทงเขาก่อนเลยนะฮะ แทงเข้าชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแผล
กับด้านขวาอีกหนึ่งแผลแล้วใช้มีดพระฟันเข้าที่คอเขา
ศีรษะเขาหลุดกระเด็นออกจากร่าง
หลังจากนั้นก็เดินออกมาจากบ้านก็แน่นอนว่าต้องไปเจอ
นางเพ็ญนภาที่ไปบีบคอไปผลักเขาตอนแรกเนี่ย
ฟุบหมดสติอยู่ที่พื้นนอกบ้าน
ก่อนจะไปเนี่ยใช้มีดเนี่ยไปฟันเข้าที่คอเขา
คอเขาเนี่ยศีรษะคือหลุดกระเด็นออกจากร่างอีก
นี่ฮะก่อเหตุแบบนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
จากนั้นก็ขี่รถหลบหนีไป
บอกว่าช่วงที่มาก่อเหตุไม่พูดอะไรกับทั้งสองคนเลยนะฮะ
ไม่พูดไม่บอกไม่อะไรเลยว่าจะมาทำร้ายเขาทำไมเนี่ย
อันนี้ผู้ต้องหาบอกนะบอกมาถึงผมก็ทำแบบนี้เลย
ฆ่าแล้วก็ตัดคอเขาทั้งสองทั้งสองคนเลย
เสร็จแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป

ตำรวจก็ไล่สืบสวนสอบสวนแล้วก็ไปตามจับได้ตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับ
ใช้เวลาทำแผนอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากนั้นก็นำตัวกลับไปดำเนินคดีต่อเพิ่มเติมที่โรงพักนะฮะ
ไม่มีญาติของผู้ตาย มาติดตามดูการทำแผนก็อย่างที่บอก
เขาบอกเขาไม่อยากมาเห็นภาพโหดร้ายแบบนี้
แล้วเกรงว่าเดี๋ยวจะอดทนกันไม่ไหว
จะมีการลุมประชาธรรมผู้ต้องหากันเกิดขึ้น

ท่านผู้ชมครับวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพสองสามีภรรยา
อยู่ห่างจากบ้านหลังนี้เจ็ดกิโลเมตรนะครับ

วันนี้คุณควินได้คุยกับลูกสาวคนสุดท้องของผู้ตาย
บอกว่าทางครอบครัวรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุด
คือผู้ต้องหาเนี่ยไปอ้างกับตำรวจนะ
บอกว่าที่ก่อเหตุเพราะว่า แค้น ที่ฝั่งของผู้ตายฝ่ายสามีเนี่ย
ชอบพูดจากระแนะกระแหน่เขา
ว่าเขาเนี่ยเสพยาเสพติดแบบนั้นแบบนี้

ไม่เชื่อว่าพ่อเนี่ยจะไปต่อว่าหรือไปพูดจากกระแนะกระแหน่ผู้ต้องหา
ไม่จริงแน่นอนเพราะพ่อเป็นคนดีมีแต่คนรัก
แล้วพ่อไม่ชอบยุ่งเรื่องของใครด้วย
ไม่ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านไม่เคยสูงสิงกับใครด้วย
แกก็ไม่ค่อยพูดมากนะ อ่า
ลูกก็ไม่ค่อยพูดอยากให้ถึงขั้นสูงสุดเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าเพราะมันไม่ได้เกิดเหตุครั้งนี้ครั้งเดียว

รถชนคนไปหนึ่งคนด้วย
แต่เขาไม่เอาเรื่องแกขับรถชนผู้ชายหนึ่งคน
แล้วก็ลงไปเตะซ้ำด้วย
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับคือสิ่งที่ลูกสาวเขาบอกเขาไม่เชื่อเลยนะครับ
ส่วนพี่ชายของนายสุพรรณนะครับ
บอกว่าไม่เชื่อในคำให้การของผู้ต้องหาเหมือนกัน
แล้วคิดว่าที่ผู้ต้องหามาก่อเหตุเนี่ย
น่าจะเกิดจากการหลอนยาเสพติดมากกว่า
เพราะว่าน้องชายของเขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับตัวผู้ต้องหา
ซึ่งคิดว่าผู้ต้องหาเนี่ยเมื่อวานนี้น่าจะเข้ามาที่บ้านของน้องชาย
เพื่อจะมาขโมยเอาเงินหรือว่าเอาทรัพย์สิน
เพื่อจะไปซื้อยาเสพติดมากกว่า
คงจะมาเจอน้องชายกับภรรยาอาจจะเห็นเข้าก็เลยเนี่ยทำร้ายเขาจนเสียชีวิต ไม่เคยเจอกันเลย ครับแต่คนแถวบ้านก็รู้เพราะมันคนละ คน
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายทั้งสองด้วยนะครับ

บอกว่าสิ่งที่ลูกชายทำลงไปเนี่ยคือ

ของผู้ตายความจริงเขาก็รู้จักกันดีนะ
เป็นชาวบ้านหมู่บ้านเดียวกันนะครับ
รู้จักกันดีอยู่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันด้วย

ว่าทำไมลูกชายเนี่ยในเมียกเนี่ยถึงไปก่อเหตุแบบนี้

ก็แน่นอนว่าลูกชายเนี่ยก็ต้องรับโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
เมียกห้วยนางฮะในเมียกนี่ก็ถูกแจ้งข้อหา
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
อีกข้อหาหนึ่งก็คือเรื่องการเสพยาเสพติดนะ
คือตรวจสอบแล้วพบว่าเสพยาบ้านะฮะ

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามค่ะในเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์
ว่าในเมียกเนี่ยเมียกเนี่ยแปลว่าอะไรเนี่ยชื่อผู้ต้องหา
จริงแล้วนักข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปทำข่าวเนี่ยก็ให้ข้อมูลกับเราไว้นะคะ

เชื่องนิ่งไม่ดุร้าย

เชื่องนิ่งไม่ดุร้ายแต่ดูพฤติกรรมในการก่อเหตุสิคะ